ที่นี่เกาะคำชโนธเขามีพิธีรำบวงสวงพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมาจับตาดูนางรำเอาไว้ให้ดี
ไปดูกันครับนี่คือบรรยากาศโดยรวมนะ
ที่เกาะคำชโนธนะคะบ้านโนนเมืองตำบลบ้านม่วงจังหวัดอุดรธานีหลายๆคนรู้กันดีอยู่แล้ว
บรรยากาศนี่เรียกได้ว่าคึกคักกันตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่เลย
มีประชาชนพากันทยอยมานะคะเพื่อร่วมพิธีบวงสวงปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
โดยภายในพิธีก็มีเหล่านางรำออกมาร่ายรำถวายเพื่อเป็นการบวงสวงบูชาพ่อปู่กับแม่ย่า
และที่เป็นที่จับตามองของเหล่าบรรดานักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงตัวเลขก็คือนี่นี่ค่ะคุณผู้ชม
นางรำ มันคือท่ารำของนางรำหลายๆคนเขาก็ดูกันว่านางรำเนี่ยจะชี้นิ้วไหนจะร่ายรำออกมาท่าอะไรนะ
เผื่อจะได้เลขได้โชคเอ้ย อันนี้เรียกท่ารำเหรอคุณ ดู ดูดูดูคือ นิ้วอะ คือเวลาเขารำน้องใบตองก็รู้ดีถูกไหมว่าจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้นิ้ว
แบบว่าสี่นิ้วบ้างสามนิ้วบ้างทำไมท่ารำที่นี่ออกมาเป็นแบบนี้หลายคนก็เลยจับตามองว่าเอ๊ะนางรำเขาจะรำเป็นท่าแบบไหนกัน
ก็มีคนบอกว่าได้เลขมาจากนางรำด้วยดิฉันต้องเล่าให้ฟังก่อนว่านางรำเนี่ยปกติเราจะเห็นเป็นนาคน้อยออกมาร่ายรำใช่ไหม
แล้วก็อัดคลิปแต่คราวนี้นี่ไม่ใช่นาคน้อยแต่นางรำคนนี้เขาว่ากันว่านางรำคนนี้เนี่ย โชคดีดวงดีดวงเฮงถูกรางวัลมาแล้วหลายงวด
ก็เลยมารำแก้บนแก้บนด้วยตัวเองหลายคนที่รู้ข่าวเขาเลยมาจับตามองดูว่าแหมไหนมารำแก้บนเองทั้งทีเผื่อจะถูกตามบ้าง
เอาอย่างนั้นกันเลยนะคะบางคนเนี่ยชาวบ้านที่เขามานั่งดูการร่ายรำบูชาบวงสวงเนี่ยเขาก็บอกว่าเห็นนะเห็นว่านางรำยกไม้ยกมือเป็นเลขห้าบ้างสองบ้างหนึ่งบ้าง
อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่คนจะมองเห็นแหละแต่อันนี้ก็เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ แต่การแห่มาดูพิธีบวงสรวงในครั้งนี้อาจจะทำให้หลายคนผิดหวังเล็กน้อย ครับ
ทำไม เพราะบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่เพื่อที่จะมีพิธีสำคัญในวันที่หกเมษายนนี้
ใครที่อยากจะเข้ามาสักการะยังเข้ามาได้นะคะยกเว้นวันที่หกเมษาที่ทางจังหวัดเขาจะจัดพิธีมหามงคลก็คือปิดเกาะทั้งวัน
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเปิดให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้ได้ตามปกติ
ก็คือแบบปิดไว้เพื่อแบบว่าเตรียมจัดงานนั่นเองนะคะ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าอยากจะแวะเวียนไปที่เกาะคำชะโนดก็เตรียมตัววางแผนกันให้ดีๆแล้วกันเพราะว่าคนเยอะคนแน่นจริงๆ
เรื่องราวความเชื่อที่เกาะคำชโนธมันมีเยอะแยะมากมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวแบบนี้ด้วย